แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปที่จังหวัดสระบุรี ดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกๆคนไปอีกหนึ่งวัดที่สวยงามรวมถึงคุณชนะไปด้วยนะวัดนี้ไปดูว่าวัดอะไรค่ะ ครับ
บางคนรู้บางคนไม่รู้ นี่คือวัดถ้ำกระบอกค่ะ ใช่ค่ะ สวยมาก ผมไม่รู้ เอาวัดถ้ำกระบอกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ นั่นสิ คือเราเคยได้ยินชื่อกันบ่อยมาก
วัดถ้ำกระบอกที่ตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
เราจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการพาไปบำบงบำบัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องแต่คุณดูสิ
สวยมากนะไม่ต้องบำบัดก็ไปได้ไปแล้วสงบจิตสงบใจแน่นอนนะคะ ครับ
สวยงามมากนะคะวัดถ้ำกระบอกแห่งนี้ถูกก่อตั้งเมื่อปีพศสองพัน
โดยหลวงพ่อใหญ่พระอาจารย์จำรูนปานจันทร์นะคะและพระอาจารย์เจริญปานจันทร์
พร้อมคณะสงฆ์ก่อนหน้านี้นะคะคณะสงฆ์ได้จำพรรษาอยู่ที่
วัดคลองเม่าธรรมโกศลจังหวัดลบบุรี
ซึ่งระหว่างการเดินทุดงได้เดินทุดงผ่านมา
เทือกเขาโปร่งปราบอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ในขณะที่พักจากการเดินทุดงที่ถ้ำกระบอกเนี่ย
ท่านได้พิจารณาว่าในถ้ำสงบเงียบเหมาะเป็นที่ปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างมาก
และหลังจากกลับจากเดินทุดงถึงวัดคลองเม่าเนี่ยนะ
จึงได้มีการย้ายคณะสงฆ์มาอยู่ที่ถ้ำกระบอกแห่งนี้
ซึ่งต่อมาก็ได้มีญาติโยมมาอยู่ให้มาอยู่ที่นี่เลย
โดยที่ถวายที่ดินให้เพื่อการปฏิบัติธรรม
คณะสงฆ์นะคะจึงได้อยู่ปฏิบัติธรรมแล้วก็กลายมาเป็นสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก
ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลายคนคุ้นเคยกันว่าเป็นสถานที่บำบัดหรือว่าเลิกยาเสพติดในปัจจุบันนี่แหละคุณผู้ชมนะ
ไม่เพียงแต่จะสวยงามมากขนาดนี้แล้วนะคะ
อย่างที่บอกว่าเป็นสถานที่ที่เหล่าคนที่เขามาบำบัดยาเสพติดเขาจะมาที่นี่กันเนาะ
แต่ส่วนใหญ่อย่างที่ได้ยินอย่างที่บอกแหละค่ะว่าส่วนใหญ่เราจะรู้จักถ้ำกระบอกในชื่อของสถานที่บำบัดคนที่ติดยาเสพติด
แต่เราไม่รู้ว่าวัดจริงมีความสวยงามมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปบำบัดก็ไปที่นี่ได้
มีโอกาสแวะไปนะคะสระบุรีก็อยู่ไม่ไกลด้วยนะคะแล้วก็ชาวติ๊กต๊อกเนี่ยเขาก็แห่คอมเมนต์สาธุสาธุกันทั่วหน้าเลยนะคะ
วัดนี้เปิดให้เข้าชมนะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
ยังไงขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ท่านนี้นะคุณวัดไทยเก้าสิบเก้านะเมื่อสักครู่นี้คลิปเมื่อกี้ก็เหมือนกันของ ติ๊กต็อก ของคุณวัดไทยเก้าสิบเก้าเขาจะเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับวัดแล้วก็สถานที่โบราณสถานสวยๆแบบนี้ยังไงเข้าไปติดตามกันต่อเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ
ควรไปใช่ไหม ผมติดอะไรอะ คุณควรไป อืมติดหนี้มั้ง ติดอะไรล่ะคุณติดอะไร
เอออย่าระแวงอย่าระแวง เอ อ ค่ะถ้าไม่ เป็นอะไรก็ไม่ต้องร้อนตัว มีเดี๋ยวจะพารีบไปเลยทีเดียววัด ติดอกติดใจอะไรหรือ เปล่าต้องไป เลิกไปบำบัดหรือเปล่า มี มีมีอีกวัดไหม